ผมปรบมือให้ตำรวจไทย ทำไมทำไม
เหตุเกิดเนี่ยช่วงสายสายหน่อยปรากฏตอนเย็นจับได้แล้วฮะ
โอ้โหเร็วมาก เร็วมากจริง

เสื้อคอปกสีเหลืองเนี่ย

เขาจับพนักงานชายไว้เป็นตัวประกันครับ
บุกเข้ามาแบบนี้แล้วก็เอาเนี่ยเอาปืนทุบไอ้ตู้โชว์ทอง
แล้วก็บอกว่าหยิบสร้อยมาหยิบสร้อยคอทองคำมา
แล้วก็เอาเงินไปครับอันนี้เหตุเกิดตอนสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ห้างทองเยาวราชกรุงเทพในห้างแห่งหนึ่งอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
นี่คือโฉมหน้าของคนร้ายนะอายุน่าจะสักสี่สิบห้าสิบปีครับ
ส่วนพนักงานชายที่โดนคนร้ายเนี่ยจับไว้เป็นตัวประกัน
ปลอดภัยนะคุณผู้ชมเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรครับ
แล้วเจ้าตัวนี่มาเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าตอนนั้นเขายืนอยู่หน้าร้าน
จู่คนร้ายเดินมาเชื่อว่าเดินมาจากโซนฟู้ดคอร์ท
แล้วก็ควักปืนออกมาเล็งมาที่ตัวเขาจับมือเขาไว้
แล้วก็เอาปืนไปทุบตู้โชว์แบบเมื่อสักครู่ครับ
บังคับให้พนักงานหยิบสร้อยคอทองคำ
คนร้ายได้สร้อยคอทองคำไปทั้งสิ้นเนี่ยหกเส้นครับ
น้ำหนักรวมสิบห้าบาทคิดเป็นเงินมูลค่ารวม สี่แสนห้าหมื่น
พอได้ทองไปแล้วเนี่ยคนร้ายจุงมือตัวเข้าไปไปปล่อยไว้หน้าห้าง
ส่วนคนร้ายไปไหนวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับหนีไปเลยครับ อืม
ก่อเหตุสิบโมงครึ่งผ่านมาไม่ทันข้ามวันสี่โมงเย็น
จับตัวคนร้ายได้แล้วนะฮะ ชื่อว่านายอภิชัยเวชกุลอายุห้าสิบแปดปี โอ้โห
เขาเป็นหัวหน้างานพัสดุและอาคารสถานที่ทันทสถานบำบัดพิเศษ
จังหวัดปฐุมธานีครับ อะไรนะ เป็นเจ้าหน้าที่เหรอ?
เป็นเจ้าหน้าที่ ที่ทันทสถานบำบัดพิเศษครับ
เอ้าทำไมล่ะพี่ทำไมทำตัดสินใจอย่างนี้
สารภาพว่าแบบนี้ครับว่าเป็นหนี้

ตัดสินใจก่อเหตุบุกจี้ชิงทองมันซะเลยครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปค้นหาทองของกลางไงคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็จะไปหามอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้ก่อเหตุด้วย
สรุปว่าคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
เขาเอา สร้อยคอทองคำไปหกเส้น
ใช่ค่ะ แต่ตอนเจอเนี่ยเจอแค่ห้าเส้นครับ

ส่วนปืนเนี่ยตำรวจยังค้นหาอยู่นะไม่รู้อยู่ไหน
ทางกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นต้นสังกัดของผู้ต้องหาก็ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการมาสอบวินัยร้ายแรงแล้วครับ
แล้วก็ให้ผู้ต้องหาก็คือนายอภิชัยเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนแล้วด้วยครับ
โอ้เจ้าหน้าที่แท้ๆเลยนะคะเนี่ย อืม ครับ อันเนี้ย
ข่าวแบบนี้นะเป็นตัวยืนยันว่าที่พวกเราพูดกันบ่อยว่า
จี้ชิงทองไม่เคยได้ใช้ตังค์มันมีอยู่จริงนะ
ใครจะคิดเลิกคิดนะครับ